แก่ใช่ไหมด้วยความแก่แต่เขาก็เก๋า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
ฮ้ยโดนหลอก อะไรกับคุณพี่สิทธิชัยครับ อืม น้องสาวเนาะแล้ว พอ เป็นน้องสาว
ทราบข่าวไหมครับ เรื่องที่เขารับเปิด
บริจาคอะไรอย่างเงี้ย ครับ อ๋อก็ยังส่งเงินไปเลยพอรู้ข่าวก็ส่งเงินไปให้เขาไง แล้วแล้วพี่สาวเป็นครูก็ยังตกใจว่า มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเขาแบบ ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะ ไม่โทรไป อืมอืม

ตั้งแต่งานศพแม่ ก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย
เพราะว่าเขาจะเครียดเรื่องลูกชายเขาอะ

อ๋อ

ภรรยาเขาอะคือแยกกันตั้งแต่ลูกยังเล็กๆเขาไป นอกไปนอกมาไง แล้วกลับอืมอืม
มาก็คือโดนเพื่อนโกงอะไร
เงี้ยเขาเป็นคนซื่ออะ คือทำ อะไร อืม
เอาหยวนหยวนโอเคแบบช่วย เหลือเขาตอืม
ลอด กลับมาก็เมียก็ ไป อืม
ครอบครัวใหม่ เขาก็ตัวคนเดียวจนกระทั่งทุกวันนี้ อืม
อืมแล้วหลังจากที่ได้เงินเขาได้เงินรับบริจาคไปแปดล้านเนี่ยเขาได้ติดต่อใครในครอบครัว
ไม่เคยเลยที่นี่ไม่รู้เรื่องเลย อืม ก็
ไม่รู้เลยว่าเขาแบบได้เงินเท่านั้นเท่านี้มารู้จากข่าวใช่ไหมครับ?
ไม่รู้จักรู้จักข่าวรู้จัก ข่าวแต่ก็ไม่ได้ติดต่อเดี๋ยวจะว่า อะไรพอ อืม อืม
พอมีเงินแล้วมีญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ไง ก็เลย อ๋อ เราก็เลยไม่อยากยุ่ง
ไม่อยากยุ่งกับ เขาแล้วแล้วที่ว่าเขาไม่ได้ใช้หนี้คนอื่นคนนู้นคนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ตอนนี้เขามีมีหนี้ก็คงจะเรื่องรถอะไรว่าตอนงานศพแม่มาบ่นเหมือนกันว่า ยังไม่ได้หาตังค์ให้เขาเลยยังเป็นหนี้ค่ารถ อะไร อ่า
ใช่ครับ เรามีเราก็พอช่วย
เหลือกันได้ก็ช่วยกันไป อืม เขาไม่เคยกลับมาบ้านเลยใช่ไหมครับ?
เคยมาเลย ใช่ใช่มามาแค่ถ้ามีงาน มีแค่เจอที่วัดอย่างเดียว
หรือสงกรานต์อาจจะมาหลายปีนะ มาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ครับ
คือปกติแล้วอะนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงครับ เขาเป็นคนดี
บ้าน ใช่เขาเป็นคนดีซื่อสัตย์ คือคือขนาดเมียเขาเนี่ย ปกติแล้วนะครับ
แยกไปตั้งนานแล้วเขาก็ไม่มีใหม่เลย ก็ พยายามขับรถ แท็กซี่ อืมเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว
เลี้ยงตัวคนเดียวสามสี่คนน่ะลูกเขาอะแต่นี่แยกไปหมดแล้วไง
เขาก็ไปมีครอบครัวเขาแล้วก็ต่างคนต่างไปไม่มีใครมาดูแลแกเงี้ยปล่อยแกอยู่คนเดียว
ในความคิดของในทั้งนั้นที่เราเนี่ย
เราเป็นน้องสาวถูกไหมครับในความ คิดของคุณป้าเองเนี่ย ใช่
ป้าคิดว่าตัวคุณลุงเนี่ยมีตังค์ขนาดนั้นแล้วจะหนี
จะหนีหนี้ทิ้งหนี้ไปหรือเปล่าครับ ตอนนี้เขาน่าจะคิดอะไรอยู่
ไม่ไม่คิดอะไม่คิดว่าเขาจะหนีหนี้ เพราะว่าถ้าเขามีเงินเขาก็จะต้องใช้หนี้หมด
คือเขาเป็นคนมีสัจจะ พูด
คำไหนคำนั้น พ่อเป็นนายทหาร เขาเขาคือนิสัยเขาถอดพ่อมาเลย
ตอนนี้เขาอาจจะเครียดหรือว่าอาจจะไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ย เพราะลูกไม่รักอะไรเงี้ยน้อยใจ ตอนตอนนี้เขามีลูกกี่คน
ก็คือสรุปมีลูกสองคน ผู้ชายเป็นโรคประสาท ใช่
ก็ได้แต่รอเนอะรอให้เขาออกมาทำอะไรให้ถูกต้องนะครับ
คิดถึงเขาอยู่แต่ก็หมดปัญญา
ไม่ไม่ ได้ติดต่อเขาได้ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย อืม อืม

คิดถึงอะ บอกน้องคิดถึงมากแต่ว่า
มีโอกาสก็จะได้เจอกันเนาะ
ก็ฝากบอกให้เขาทำ อะไรให้มันเสร็จสับเนาะใช่ไหมครับ